เล่าจริงเรื่องนี้มันคือมหา
นี้มันแบบโซเชียลแตกกันมากเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

กับแฮชแท็กมิ้งโป๊ะแตกนะคุณผู้ชม
เพราะว่าฉายานี้นะเธอไม่ได้ได้มาง่ายนะ

วันนี้คุณผู้ชมค่ะที่สารอาญารัชดาค่ะ

คุณมิ้งนะคะเดินทางมา
ยังศูนย์ประนอมข้อพิพาทศาลอาสาศาลอาญารัชดานั่นเองค่ะ

กรณีที่กัปตันยื่นฟ้องมิ้งนั่นเอง
ในข้อหาหมิ่นประมาทค่ะแล้วก็ใน
ที่สุดนะคะฝ่ายหญิงค่ะยอมรับสารภาพแล้วว่า

คิดว่าใช้วิธีนี้จะทำให้ฝ่ายชายกลับมา

ก็วันนี้จะออกมาพูดความจริงค่ะว่าก็
อย่างที่คิดว่าทุกคนก็แบบน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า
อย่างแบบเรื่องเรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
แล้วก็ ที่ทำไปมันก็เป็นเพราะว่า
เราก็รักเขาแบบมีความผูกพันอะไรหลายอย่าง
แล้วก็มันอยู่ในช่วงที่แบบไม่ได้แบบอยากจะแบบเสียเขาไปอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยแบบทำอะไรออกไปโดยที่แบบเรา ไม่ได้คิด ให้ มันดีๆก่อนไม่มึงยกสูงกูยกกูไม่ อุตส่าห์ไม่ยก แล้วนะ
อยากจะแบบขอโทษทุกๆฝ่าย ทั้งตัวกัปตันด้วยนะคะ
หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่มีทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน
ยอมรับว่าผิดยอมรับว่าโกหก เรื่องท้อง ค่ะ ค่ะ

คะ อืมคือ คิดว่า

ไม่รู้สิมันเป็นอะไรที่แบบคิดคิดว่า
คิดว่าเหตุผลนี้มันอาจจะทำให้เขาแบบกลับมารักเราหรือเปล่า

แล้วก็ พอ พอกระแสมันออกไปแล้วเห็นเขาโดนด่า
เราก็ไม่ได้แบบรู้สึกดีเท่าไหร่ค่ะแบบมัน

แล้วแบบคนก็เริ่มแบบจับตามองจับผิดอะไรอย่างนี้

กลัวพูดตรงว่ากลัวกลัวกระแสที่มันจะแบบตีกลับมา

มิ้นกับฉายาที่เขา โป๊ แตกอะฮะกับ ฉายา มิ้นจ๋านิด ขอนี้ไป ขอบคุณมากนะครับ
กับฉายามิ้นโป๊แตกยังไง ก็ก็ก็จะพูดยังไง จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมา
พาพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่ง
พูดไปแล้วว่าเธอโกหกเพราะอะไร
มาดูฝั่งกัปตันชนลทรกันบ้าง
วันนี้เนี่ยนะคะกัปตันเนี่ยดูเหมือนว่าจะยิ้มออกได้มากขึ้นนะ
ที่ตกเป็นข่าวเช้ามาเนี่ยนะคือเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตอนนี้โล่งใจมาก

และหลังจากนี้จะขอถอนฟ้องค่ะแล้วก็ยุติเรื่องวุ่นทั้งหมด
โดยจะขอเดินหน้าทำงานต่อไปนั่นเอง
ก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะที่บอกเราว่าเขาท้องหรือไม่ท้อง
แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่แบบอยากรู้ในวันนี้
เราก็ต้องแบบ เหมือนเหมือนเหมือนใช้เวลาในการแบบปรับจิตใจอะไรสภาพจิตใจของเราเยอะพอสมควร
มาถึงวันนี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกแล้วแหละ
ไม่โกรธครับเพราะว่าผมว่าทุกคนในการตัดสินใจหรือว่าทำอะไรทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
เราไม่สามารถไปห้ามความคิดของใครได้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าประเด็นนี้นะแฟนโดยเฉพาะในโลกโซเชียลค่ะ
ให้ความสนใจกันมากทีเดียว นี่คุณในทวิตเตอร์นะ เนี่ยคุณดูสิ
แท็กมิ้งโป๊แตกก็เลยหวนกลับมาขึ้นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของแฟนคลับค่ะกัปตันนะคะก็มาแบบไหลมาเทมาเลย
บางคนบอกว่าการใช้คำว่ารักเป็นข้ออ้างในการกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด
ฝ่ายชายถูกสังคมประนามเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น
ก็บอกว่าสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบได้จริงหรือ
เพราะว่าเธอนั้นโชว์ผลตรวจคันยืนยันด้วยนะคะ
แถมการนั่งแถลงข่าวทั้งน้ำตาของเธอวันนั้นมันเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเลย
แล้วคนก็แห่ให้กำลังใจเธอเพราะคิดว่าเธอนั้นกำลังจะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

คือตอนนั้นเนี่ยเสียงแตกเป็นสองฝั่งเลยบางคนก็เข้าข้างมิ้งเต็มที่เลย
อืมนะคะคุณแถมตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะเธอก็ตอบตอบโต้นะคะ
ชาวเน็ตแบบไม่หยุดด้วยหลังถูกขุดคุยว่าเธอนั้นโกหกค่ะ
แล้วก็แม้ว่าจะปิดฉากมหากราบมิ้งโป๊แตกไปแล้วนะคะ
แต่เราก็เชื่อว่าข่าวนี้น่าจะช่วยสะท้อนสัจธรรมข้อหนึ่งค่ะ
ว่าไม่มีใครหนีความจริงไปได้คุณผู้ชมค่ะ จริง
แล้วก็เป็นไปตามที่กัปตันได้ให้สัมภาษณ์ที่ศาลเลย
โดยพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะจะมีการเปิดตัวซีรีส์เรื่องเลือดข้นคนจาง
ก็สามารถสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวจะมีความรู้สึกยังไง
ติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะในส่วนของกัปตันชลทรเองนะคะ
พรุ่งนี้เนี่ยคาดว่ากัปตันน่าจะออกมาพูดความเคลื่อนไหวหรือว่าความคืบหน้าอะไรมากขึ้น
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าวันนี้เริ่มเห็นว่ากัปตันมีรอยยิ้มแล้ว

ก็เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเรื่องด้วยนะ
ปตันก็เลยตัดสินใจว่าถอนฟ้อง

ก็คิดว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยดี

คนเคยรักกันใช่แล้วค่ะ